คุณผู้ชมฮะทีนี้ห่วงใยคนไทยที่ยังอยู่ที่นั่นนะครับ
ภรรยาของแรงงานไทยในอิสราเอล
ให้ดูวินาทีชีวิตของสามี
ซึ่งสามีวีดีโอคอลมาหาเธอ
ในช่วงที่เกิดสถานการณ์สุดระทึกขึ้น
สามีต้องไปหมอบต้องไปหลบ
คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
เช้าที่ว่าฝั่งกาซ่าเข้ามาประมาณสี่ถึงหกคนครับ คือบุกเข้ามาเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับมันพังประ
ตูประตูข้างหลังเข้ามาครับ

หันเป้เข้าไป ผมก็เขาเรียกผม

อยู่ที่ในห้องกันผมก็นอนรอดู
อันนี้เป็นคลิปที่วีดีโอคอร์คุยกับภรรยาแล้วนะ

เป็นภาพที่เขานอนหมอบติดกับพื้น

เพื่อหลบหนีการบุกโจมตีของ
เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อิสราเอลนะครับโดยช่วงที่นายประมูลเนี่ยหนีตายได้แชทข้อความมาหาภรรยาเพื่อแจ้งข่าวตลอดเวลา
โดยภรรยาก็ถามว่าพี่มูลเป็นอย่างไรบ้าง
ก่อนที่พี่ประมูลจะตอบกลับนะฮะว่านอนอยู่ป่า

ภรรยาก็ส่งข้อความให้กำลังใจว่าอดทนนะพี่
คนทางนี้ก็ใจจะขาดกันแล้วแล้วคอยส่งข่าวเรื่อยนะพี่
ซึ่งจากข้อความจะเห็นชัดเจนนะครับว่าโอ้โหทุกคนบีบคันแล้วก็กดดันมากเลยนะฮะ
และอย่างที่เมื่อกี้ได้ยินไปล่าสุดนะฮะภรรยาของพี่ประมูลเนี่ย
ได้แจ้งข่าวมาให้ทีมข่าวของเราบอกว่าพี่ประมูลสามีปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้อยู่ในแคมป์ผู้อพยพกับแรงงานที่พากันหนีออกมาได้
หลังจากต้องนอนซ่อนตัวอยู่ในป่าพริกกว่าสิบชั่วโมง
พี่ประมูลก็เล่าผ่านวีดีโอคอร์แบบที่เราเปิดให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
บอกว่าตอนเกิดเหตุพักอยู่กับเพื่อนแรงงานสิบสามคน

ก่อนจะมีเสียงปืนและทหารฝั่งกาซ่าพยายามพังประตูเข้ามา
จึงรีบหนีออกมาจากห้องพัก พบว่ามีการวางเพลิงแคมป์คนงาน ก็เลยแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางและตอนนั้นนะคุณ พอมีการวางเพลิงมันมีควันใช่ไหม พี่เขาก็เลยอาศัยควันเนี่ยแหละฮะ ในการ ใช่ อืม
พรางตัวหลบหนีออกมาจากแคมป์คนงาน

ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงตอนห้าโมงเย็น

ตอนนี้อยากกลับประเทศไทยมากนะครับ
ภรรยาบอกว่าสามีไปทำงานเป็นแรงงานบรรจุผัก
อิสราเอลตั้งแต่เดือนมกราคมหกสี่
เก็บเงินปลดหนี้ปลดสินได้หมดแล้ว
ตอนนี้ก็อยากให้สามีเดินทางกลับมาอยู่ประเทศไทย
แบบมีชีวิตแค่นั้นก็พอแล้ว

เพราะว่าสามีวีดีโอคอลติดต่อกลับมาว่า

แล้วก็นักข่าวก็ได้บันทึกภาพเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะโอ้โหไปหลบอยู่ตรงนั้นนี่เป็นสิบชั่วโมงเลยเหมือนกันนะคะ